เปิดมันเปิดแล้วมันไม่ติด
แต่ไม่แน่นะคุณโย

กินอะไร
ซี พี ยู

เราจะเอาครับให้ติดเครื่องหมายไว้ก่อนแล้วถ่ายดูไหม ไฟไม่ติดลง

Main switch ครับ Main switch.
สอง สาม
ฟูจิตสึเอ่อยี่ห้อ
สี่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่ง เก้า
เก้า ศูนย์ศูนย์

อ๋อ สามีเขาค่ะ
ล้มเองเนี่ยใต้รับ ส่งที่ไหน ศูนย์เล็กน้อย เล็กน้อยส่งโรงพยาบาล เทียบเลย
แจ๋วเลย สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอด สุดยอดเอา ยอดเลย

โอ้ พอดีเลย

ไปสอนในเรียนเนี่ยนี่ได้เลย
เปิดแล้วค่ะ ร้านทองเปิดแล้วนะคะ ทองเต็มเลยนะคะ
เรียกผู้กำกับนะ เรียกผู้กำกับหน่อยค่ะ

สมบัติ เอาไว้ไลฟ์สดไงไว้ เปิดไฟนะ เปิดผ้าม่านดีกว่าผมไม่ได้ช้อนแสง ท่านคือผู้โชคดีเลย ท่านคือผู้โชคดีแล้วค่ะ

เปิดผ้าม่านสักหน่อยได้ไหมครับ สารวัตรเป็น ตอนนี้พอแล้วนะ เออแล้วนะ มีพระเลี่ยมทองด้วย เช็คข้อไปเลย อันนี้ก็ตั้งไว้อย่างนี้เลยเหรอเมื่อกี้เนี่ย ค่ะ ตั้งอยู่อย่างนี้ค่ะ ไม่มีใครจับนะคะ เช็คข้อไปเลย อันนี้ก็ตั้งไว้อย่างนี้เลยเหรอเมื่อกี้เนี่ย ค่ะ ตั้งอยู่อย่างนี้ค่ะ

ประสานร้านทองเหรอคะ ใครอยากให้มีเถ้าแก่ร้าน
ทอง ทำได้หมดมันทำได้หมด มันทำได้หมดแหละ ไม่ เออมันทำเหมือนกับว่าโอ้อยู่ร้าน เอาเอา อยู่ร้านทองที่ไหนได้
แม่เอาห้องเล็กๆมาทำเป็น บ่มีฮอด อันอันเปอร์เซ็นต์ไหม

เป็นเหมือน เออมันไม่ เหมือนทองปลอมเหรอ
มันไม่มีโลโก้อะไรสักอย่างเลย ฉลุยมัน

ถ้าเป็น ถ้าเป็นหนักไหมลงได้ บอกก็มีโอกาส ไม่ไม่หนักเลยค่ะเบามาก

เยอะมาก ร้านทองเลยเป็นร้านเลย คนนี้ ครับทองคนนี้ เนี่ยนี่สวยแต่ว่า โพลีครับผม

ผู้เสียหายรู้เฮกันมาใหญ่แล้วเนี่ยดูเขาเนี่ยเออ มาเนี่ย ที่ที่ที่ไลฟ์สดโชว์นะครับไอ้นี่ก็คือหลอกอยู่ประมาณแปดสิบรายนะ

กันครับ

เออ ใต้เตียงมีอะไรบ้างพี่ ไปปิดบ้าน ไปปิดบ้านนะ ปอม